เมื่อวานนี้เหมือนเดิมนะฮะกลุ่มทะลุฟ้าเองก็มีการรวมตัวการชุมนุมสมรภูมิเดิมก็อยู่ที่ดินแดง

แล้วตรวจสอบเรื่องของการที่ผู้ชุมนุมที่เขาออกมาชุมนุมเนี่ย

เมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสองนะครับ
บ่ายสองกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้าครับจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่มีชื่อว่าการยื่นหนังสือทะลุโลก
เรียกร้องไปยังสำนักงานค่าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
ตรวจสอบแล้วก็คัดค้านการจับกลุ่มที่ไม่ชอบทำและกระบวนการยุติธรรมของรัฐบาลชุดนี้
เพราะว่าตั้งแต่มีการชุมนุมมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า
มีคนถูกจับดำเนินคดีอย่างต่อเนื่อง
แต่ภาพรวมเมื่อวานนี้มันก็เรียบร้อยดี
ตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ผลัดเปลี่ยนกันปราศัยข้อเรียกร้อง
แล้วก็วัตถุประสงค์ของกิจกรรมจนกระทั่งสี่โมงเย็นก็ยุติการชุมนุมที่บริเวณจุดนี้ไปนะครับ
หลังจากนั้นห้าโมงเย็นที่เก่าเวลาเดิมเลย
สมรภูมิสามเหลี่ยมดินแดงหรือว่าแยกดินแดงที่เลี้ยวเข้ามาที่ วิภาวดีรังสิต
มวลชนก็เริ่มมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มากับรถจักรยานยนต์ ค่ะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่เองเขามีการปรับยุทธวิธี
ย้ายตู้คอนเทนเนอร์จากตรงนี้ออกไป
ทีนี้ไม่นานก็เริ่มมีการคว่างปลาระเบิดปิงปอง
ก็ไม่รู้จะฝ่ายไหนฝ่ายไหนบ้างแหละคุณผู้ชม
แล้วก็มีการยิงหนังสติ๊กที่กระสุนเป็นหัวน็อตเข้าไป

นะฮะเจ้าหน้าที่เองก็ตั้งแนวรับเอาไว้ที่บริเวณปากซอย
หลโยธินสองข้างโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศกันที่เมื่อวานนี้

ว่าก็ไม่ได้มีตู้คอนเทนเนอร์เหมือนที่ผ่านมา

จากนั้นตำรวจมีการประกาศเตือนคนที่มาชุมนุม
ให้กลับบ้านไปซะเพราะว่าการที่มีคนปลาระเบิดปิงปอง
หรือว่าปลายบอมเนี่ยอันนี้ถือว่ามีความผิด
ทำให้บ้านเมืองไม่สงบ
ถ้าเกิดไม่หยุดนะเดี๋ยวจะมีการใช้อุปกรณ์พิเศษนะ
เขาก็มาแล้วโล่เอ่ยรถน้ำเอ่ยมา

แต่ผู้ชุมนุมเองก็ยังคงมีการตอบโต้อย่างต่อเนื่อง

ด้วยการยิงแก๊สน้ำตาเข้าไป
แล้วก็มีกระสุนยางเห็นไหมแล้วก็รถน้ำด้วย
รถจีโน่ฉีดน้ำแรงดันสูงใส่เข้าไป
อีกฝ่ายหนึ่งเห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปก็ต้องราดถอยล่นไป
เพราะว่าแน่นอนฮะสู้กับแก๊สน้ำตาไม่ไหว
นะเจ้าที่เองก็พยายามเริ่มกระชับพื้นที่เข้าไป
คืบเข้าไปนะฮะแล้วก็ประกาศให้ทุกคนนั้นกลับบ้านไป
เพราะมิเช่นนั้นจะถูกจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ผู้ชุมนุมเองก็ไม่ได้ ปฏิบัติตามเท่าไหร่นะฮะ
ทำให้มีการประทะกันระหว่างกลุ่มมวลชน
กับทางด้านของเจ้าหน้าที่จนเนี่ยค่ำมืดไปนะฮะ

กลุ่มผู้ชมนุมเองเริ่มมีการขี่รถจักรยานยนต์นี่ครับ
ย้อนสอนเข้าไป เหมือนจะขึ้นทางด่วนครับ
ก็ทำให้ต้องมีการ ใช้รถเคลื่อนที่เร็วไล่ต้อนลงมานะฮะ
แล้วก็มีการบุกจับบางส่วนที่กระทำ

เรื่องของกฎจราจรแล้วก็เรื่องของกฎหมายต่าง
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้ระหว่างที่มีการจับกันหน่อยนะฮะ
โอ้กลับกันมาแล้วครับ วิ่งกัน ชุลมุนเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับอ๋อ ขอฝอขับกระบะมาตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โหดูเดือดมากโอ้ยขับมอไซค์มาด้วยครับ
จับครับจับหลายคนเลยครับ วิ่งกันชุลมุนเลยครับ
ท่านผู้ชมทันไหมทันไหมโอ้ยผมว่าโดนจับเยอะครับ
โดน โดน โดนครับท่านผู้ชมโดนจับ โอ้โห โดนจับหนึ่งครับ
โอ้โหเรียบร้อย ผมจะถ่ายไว้นะครับคุณผู้ชม
นอกนั้นก็หนีไปได้ครับ โดนจับอยู่ครับมีโดนจับอยู่
มีโดรนจับอยู่ครับ โอ้โห โอ้ยตกใจเลยครับท่านผู้ชม
คือมาบนทางด่วนครับ แล้วก็หักเลี้ยวเข้ามาเลยครับ
ตกใจเลยครับ นี่อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ประมาณสองทุ่ม

คือคลุกกลุ่นช่วงประมาณหัวค่ำเนี่ยคุกกลุ่นมาตลอดเลย
ระหว่างทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ
สุดท้ายก็เป็นเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น

บางส่วนนะคะจุดที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณด่านเก็บเงินทางด่วนนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเนี่ยจับกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยไปได้
มีวัยรุ่นบางส่วนตอบโต้ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
มีการปาประทัดยักษ์ระเบิดปิงปองลงบนถนน
จนเจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตาเข้าใส่อีกชุดใหญ่
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยังคงเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์ก่อกวนเจ้าหน้าที่
ก็มีการตรึงกำลังควบคุมสถานการณ์จนกระทั่ง
นี่นะคะนี่เนี่ยเป็นจังหวะที่คลุกกลุ่นอะนะคะ
สี่ทุ่มเนี่ยเป็นเป็นจุดที่มีการสลายการชุมนุมเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยนะคะทุกอย่างสงบลงหลังจากนั้นพันธุ์ตำรวจเอก
กฤษณพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สรุปค่ะ สรุปสถานการณ์การชุมนุมบอกว่า
เมื่อวานนี้ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เจ็ดราย
ยึดของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ได้เจ็ดคัน มีตำรวจบาดเจ็บเจ็ดนาย
ถูกสะเก็ดระเบิดไปป์บอมที่ผู้ชุมนุมโยนใส่ขณะตำรวจกำลังนั่งพัก
เพื่อรอปฏิบัติภารกิจ ยังไม่สามารถระบุได้ว่าสถานการณ์การรวมกลุ่มของผู้ชุมนุมจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่
แต่ยืนยันว่าตำรวจยังบังคับใช้กฎหมายและปฏิบัติตามยุทธวิธีที่กฎหมายกำหนด
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยให้ได้ต่อไปอะเป็นท่าทีที่ออกมาแถลงหลังเหตุการณ์นะคะ